ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวหนึ่งซึ่งเราตามมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละนะครับ
เป็นเรื่องของพี่น้องสองคนนะฮะ
เขาถูกทหารชุดปราบรามยาเสพติดที่นครพนมเนี่ย
มาพาตัวไปตั้งแต่สามทุ่มคืนวันศุกร์
อันนี้ที่พ่อกับแม่บอก นี่เป็นภาพตอนที่ไปช่วยน้องชายออกมาได้ ใช่ค่ะ
เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาสิบเจ็ดเมษายนเนี่ย
พ่อกับแม่วันที่ไปแจ้งความกับตำรวจที่บุรีรำ
ที่สพธาตุพนมเนี่ยบอกว่าสามทุ่มคืนวันศุกร์
ลูกชายเขาสองคนนะคนหนึ่งชื่อยุทธนาซ้ายซาอายุสามสิบสามคนนี้เสียชีวิต
อีกคนนึงชื่อนัทพงศ์ซ้ายซาอายุยี่สิบเก้าน้องชายคนนี้บาดเจ็บสาหัส ค่ะ
มีทหารบอกว่าเป็นชุดปราบปรามยาเสพติด
ที่ธาตุพนมจังหวัดนครพนมเนี่ยมาอุ้มตัวไป
หายไปทั้งคืน จนตีหนึ่งอันนี้คือวัดนะฮะ
วัดกันตะศิลาวาสที่อำเภอธาตุพนมแต่ว่าทหารชุดปราบรามยาเสพติด
เขามาขอใช้พื้นที่วัดตั้งฐานอยู่ค่ะอ่าสามทุ่มพาตัวลูกชายสองคนไป
พ่อกับแม่เขาก็ตามหากันหาไม่เจอตีหนึ่งพี่ชายคือยุทธนาซ้ายสา
ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลในสภาพเสียชีวิตแล้ว
ทางโรงพยาบาลเขาก็แจ้งมาที่ครอบครัวที่พ่อที่แม่

แต่คนนี้คือน้องชายคือนัทพงศ์

พ่อกับแม่เขาเลยไปแจ้งความที่สพธาตุพนม
เดี๋ยวท่านดูภาพที่สภ.ธาตุพนมเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะ พอพ่อกับแม่เขามาแจ้งความว่าลูกเขาถูกทหารอุ้มตัวไปแล้วคนหนึ่งตายอยู่โรงพยาบาล
น้องชายไม่รู้อยู่ไหน มีทหารยศร้อยโท แล้วมากันสามสี่นาย
พอรู้เรื่องมาขอเจรจากับพ่อกับแม่ บอกว่าอย่าแจ้งความอย่าเอาเรื่องได้ไหม
เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะรับผิดชอบจะเยียวยาให้ อืม
กับแม่เขาก็ถามว่ารับผิดชอบยังไงลูกคนเล็กยังไม่รู้อยู่ไหนเลย
รับผิดชอบยังไงลูกคนโตตายไปแล้วเอาไปเนี่ยคืออะไร
จับยาเสพติดแล้วอะไรยังไงแล้วทำไมลูกเขาไปตายคนนึงแล้วหายไปคนนึง
เขาก็ต่อโทรศัพท์ ทหารเนี่ยนะที่มาเจรจาในวันนั้นอะ
ต่อโทรศัพท์ให้พ่อกับแม่คุยกับนัทธพงศ์ ก็คือน้องชายฝ่ายน้องชาย
นัทธพงศ์ก็รับโทรศัพท์บอกว่าโอ้โหผมถูกซ้อมทั้งคืน
อ่า ถูกซ้อมให้สารภาพว่าเป็นคนค้ายาเสพติด ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยพ่อกับแม่ก็ไม่กล้าบอกนัทพงศ์ว่าพี่น่ะตายแล้ว
แต่นัทพงศ์ที่คุยกับพ่อกับแม่เนี่ย ก็รู้ว่าพี่เนี่ยถูกซ้อมจนตายแล้ว
แล้วก็ถูกพาตัวออกไปก็ไม่กล้าบอกพ่อกับแม่
เพราะไม่รู้ว่าพ่อกับแม่เนี่ยรู้เรื่องหมดแล้ว
บอกพ่อกับแม่แค่ว่าเนี่ยพี่ถูกซ้อมจนสลบเลย
ส่วนผมเนี่ยจะตายแล้วถูกซ้อมจนจะตายแล้ว
เนี่ยฮะ แล้ว สุดท้าย พ่อกับแม่เขาก็เลยพายาดไป
พอลูกเขาบอกว่าอยู่ที่ไหนผมก็ไม่รู้
แต่ทหารชุดนี้เขาบอกว่าเขาตั้งฐานอยู่ตรงนี้
พ่อกับแม่เขาเลยพาญาติไปที่วัด
เดี๋ยวดูภาพที่วัดอันนี้คือคือภาพที่ผู้สื่อข่าวเราไป
แต่มีภาพที่พ่อกับแม่เขาไปแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้
เดี๋ยวมันจะมีภาพอีกชุดหนึ่งที่จะมีเจ้าหน้าที่ที่ใส่ลักษณะชุดกีฬาสีแดง
ออกมายืนโบกไม้โบกมือว่าไม่ให้ถ่าย

พ่อกับแม่เขาตามไป นะ ตามไปที่วัด
เพื่อจะไปขอลูกชายคนเล็กเขาคืน

ถึงได้ลูกชายคนเล็กกลับคืนมา
ซึ่งก็จะคือภาพที่ท่านเห็นตอนแรกเลย
ผู้ชายเสื้อสีเหลืองที่นั่งอยู่อะ
เดี๋ยวค่อยดูนะฮะภาพนัทพงศ์เมื่อเย็นวันเสาร์
เมื่อเย็นวันเสาร์ที่เขาไปได้คืนมา
มีภาพนี่นี่เห็นไหมได้คืนมาในสภาพนี้
สมัครสบอม แล้วก็พาไปโรงพยาบาลที่จังหวัดนครพนม
ทุกวันนี้นัทธพงศ์ยังอยู่ที่โรงพยาบาล ค่ะ
เนี่ยเมื่อวานผู้สื่อข่าวของเราก็ไปคุยด้วย
ถามเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้น
นัทธพงศ์บอกว่าคืนวันศุกร์เนี่ยอยู่แถวบ้าน
เขาจะมีกระท่อมเพลิงพักเนี่ยเขาอยู่กับพี่ชาย ค่ะ
พ่อกับแม่ของยุทธนาที่เสียชีวิตไปแล้วกับนัทพงศ์เนี่ย
ฝ่ายน้องชายที่สาหัสอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย
เขาก็ยอมรับว่าลูกชายเขาเนี่ยเคยมีประวัติเรื่องยาเสพติด
เคยถูกจับคดียาเสพติด
แต่ตอนนี้ไม่ได้ยุ่งเกี่ยว หรือต่อให้ยุ่งเกี่ยว
แล้วคุณเป็นทหารบอกว่าเป็นทหารชุดปฏิบัติการปราบรามยาเสพติด
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำฐานปฏิบัติการ
ถ้าคุณสงสัยว่าลูกชายเขาสองคนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
คุณก็เอาไปสอบสวนดีแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่
แต่นัทพงศ์บอกว่าคุมตัวไปคืนวันนั้นเนี่ยนะ

ไปถึงถูกซ้อมเลย เอาขึ้นรถไปเสร็จ
ไม่รู้ไปถึงไปที่ไหนก็ไม่รู้ ไม่รู้เรื่องแล้วว่าอยู่ที่ไหน
พอไปถึงจุดจุดนึงเนี่ยไปอยู่ในห้องสี่เหลี่ยม
แล้วพี่กับน้องสองคนนี้ถูกจับ ใส่กุญแจมือมัดมือไพ่หลัง
แล้วก็ซ้อมกระทืบซ้อมกระทืบเพื่อให้สารภาพว่าเป็นผู้ค้ายาเสพติด
ไม่ยอมรับก็ซ้อมกระทืบ แล้วก็ถามวนวนอยู่นั่นแหละว่า
จนสุดท้ายแล้ว นัทพงศ์บอกว่าเนี่ยเล่าให้เราฟัง
เล่าไปทั้งน้ำตาไหลไปเล่าทั้งน้ำตา
จนเขาเห็นยุทธนาพี่ชายเนี่ย ถูกซ้อมจนสลบแล้วก็เสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตา
แล้วจนเนี่ยอีกวันหนึ่งพ่อกับแม่ก็ได้ต่อสายคุยด้วย
แล้วก็มารับเขาจากที่ที่ถูกจับกลุ่มตัว แล้วก็ได้รับการปล่อยตัวมา
ส่วนทหารชุดที่จับไปเนี่ยนะฮะมีผู้บังคับบัญชาเมื่อวานนี้
ที่มาเยี่ยมอาการของนัทพงศ์แล้วก็มาหาพ่อกับแม่ของ ยุทธนาและนัทพงศ์นะฮะเนี่ยฮะ
เป็นผู้บังคับบัญชาของหน่วยที่จับไปนะ ท่านก็ไม่ปฏิเสธความรับผิดชอบอะไรหรอก
ก็บอกว่าสอบสวนเบื้องต้นแล้ว ลูกน้องก็ไปจับเขามาจริงนะ
ที่มาทำร้ายเขาจนสาหัสไปคนหนึ่งแล้วก็เสียชีวิตไปคนหนึ่ง
แต่ก็บอกว่าทหารชุดนี้ทหารชุดปฏิบัติการปราบรามยาเสพติดภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย
ประจำฐานปฏิบัติการตะบนฝั่งแดงอำเภอธาตุพนมนครพนมเนี่ย
เขาสามารถควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบสวนได้โดยไม่จำเป็นต้องมีหมายจับ
แต่ผู้บังคับบัญชาเขาก็ยืนยันว่าก็ไม่ใช่เอาเขามาซ้อมอืมอ่า
เมื่อวานก็มาส่งกระชงกระเช้ามามอบเงินเยียวยาเบื้องต้น
แล้วก็แสดงความรับผิดชอบกันไปนะฮะ วันนี้เราตามความคืบหน้าให้นะครับ
ท่านผู้ชมครับ คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปบ้านยางคำตำบลอุ่มเม่าอำเภอธาตุพนม
ไปดูครอบครัวของผู้ตายผู้เจ็บก่อนฝั่งทหารเนี่ย
วันนี้เขาออกมาชี้แจงอยู่หมายถึงทหารชุดที่อยู่ร่วมชุด
เฉพาะกิจที่ฐานนั้นด้วยกันนะนะ เดี๋ยวท่านรอฟังว่าเขาว่ายังไง
อันนี้คือที่บ้านนะครับ บ้านของนายยุทธนาซ้ายซา
ที่เสียชีวิตญาติรับศพมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน
ผลชนะสูตรออกมาแล้วด้วยนะครับ แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
มีทหงทหารที่เขาส่งมาช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องการจัดงานศพด้วยนะฮะ
เราได้คุยกับพ่อของผู้ตายนะครับก็คือนายนิวัฒน์ซ้ายสาพ่ออายุห้าสิบเก้าปี
พ่อบอกว่าหลังจาก ได้ส่งร่างลูกชายไปผ่าชนะสูตรที่โรงพยาบาลขอนแก่น
เบื้องต้นผลชนะสูตรเบื้องต้นแพทย์บอกว่า
สาเหตุการเสียชีวิตมาจากการถูกทำร้ายร่างกาย
แต่ผลชนะสูตรอย่างละเอียดจะออกมาอีกครั้งภายในสี่สิบห้าวัน
ว่าทำร้ายแบบไหนอะไรบอบช้ำมีลักษณะอะไรยังไงบ้างเนี่ยต้องรออย่างละเอียด
พ่อบอกว่าตอนนี้ทุกคนยังโศกเศร้าหมด
เฉพาะตัวพ่อเองกินไม่ได้นอนไม่หลับมาสามวันสามคืน
ตั้งแต่วันที่ลูกชายสองคนถูกอุ้มตัวไป และยังทำใจไม่ได้ เพราะครอบครัว ต้องมาเสียเสา
หลักของบ้านไปหนึ่งคนส่วนอีกหนึ่งคนก็บาดเจ็บสาหัสยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
หมอบอกว่าต้องรักษาอาการอีกหลายวัน
ตอนนี้ทางครอบครัวไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย
แต่อยากได้รับความเป็นธรรม ตามภาษาพ่อที่ต้องสูญเสียลูกชาย
อยากให้ตำรวจนำตัวทหารที่ทำร้ายลูกชายมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
เพราะส่วนตัวยังเชื่อในความยุติธรรม
และหากทหารชุดจับกลุ่มลูก จะมาขอขมาศพลูกชาย ก็อนุญาต
แม้ส่วนตัวจะยังโกรธแค้นอยู่แต่ก็อยากให้วิญญาณของลูกชายไปสู่สุขติ
คือลูกผมเขาก็กล่าวหาว่าเป็นผู้ค้ายาเสพติด
แต่จริงแล้วเขาตำรวจทหารเขาก็มาค้น

เขาเสพไหมเขาก็สารภาพว่าเขาเสพ
พ่อก็สารภาพว่าลูกผมน่ะเสพ แต่ไม่ได้ค้า
แต่ที่การกระทำของผู้ที่มาจับกลุ่มในเมื่อคืนวันที่สิบเจ็ด
มันเป็นการกระทำที่รุนแรง หรือว่าเกินกว่าเหตุ
ในการเสพยาบ้าไหม

ถ้าจะมาผมก็ไม่ได้ว่าผมก็ดีใจด้วย
และลูกผมก็จะได้ตายตาหลับ
ได้มีความคิดที่จะมาขอขมา
ผมเชื่อว่าความยุติธรรมมีจริง
สักวันหนึ่งมันจะต้องปรากฏออกมา
นี่ฮะพ่อบอกว่าถ้าลูกชายเขาสองคนจะเสพยาบ้า

ถูกต้องฮะแล้วลูกเขาก็ไม่ได้ค้าอย่างแน่นอน
เพราะฉะนั้นจะเอาไปซ้อมจนตายจนเจ็บได้ยังไง
เพื่อจะให้รับสารภาพว่าค้ายาเสพติด
มีเพื่อนของนายยุทธนาที่เสียชีวิตนะฮะ

เรียนหนังสือมาด้วยกันตั้งแต่อยู่อนุบาล
บอกว่าเท่าที่รู้จักกับยุทธนามายุทธนาเป็นคนไม่ค่อยพูดค่อนข้างเก็บตัว
เป็นคนที่ขยันทำงานวันก็อยู่ในสวนทำงานแทนพ่อกับแม่ที่อายุมากแล้ว
ส่วนเรื่องที่ยุทธนาเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด จะเป็นจริงหรือไม่เขาก็ไม่ทราบรายละเอียด
แต่ยืนยันว่าตั้งแต่รู้จักกับยุทธนามา ยุทธนาไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้กับใครเลย
ก็เห็นว่าช่วยพ่อแม่ทำงานกรีดยางตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ คือมันมันมันอายุขนาดนี้แล้วมันคือ ไม่ได้ไปไปเที่ยวเตะไปกินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยไม่มีฟังจากที่ที่ที่ที่ผู้ใหญ่เขาพูดมานะก็ ทำนาทำสวนกรีดยางอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่อย่างเงี้ย เพราะเขาก็ไม่ค่อยสังคมกับเพื่อนเท่าไหร่
เดียวกันนะ คือเพื่อนๆก็ถามหาอยู่ว่าเออแบบ ไม่ได้เจอนานแล้วแต่จบม หกอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าเขาไม่น่าจะไม่เล่นโซเชียลไม่เล่นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยได้ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ อยู่ใช่ครับประมาณนั้น
มีเรื่องอะไรใครอยู่แล้วไม่มีเรื่องส่วนตัวเรื่องนี้ไม่ทราบจริงครับ
นี่ค่ะแล้วทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่วัดกันตศิลาวาสที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะคะ
เพราะว่าศูนย์บัญชาการทหารชุดปรับปรามยาเสพติดตั้งอยู่ภายในวัด
ตรงนี้ค่ะทีมข่าวของเราไปอีกรอบหนึ่ง
ก็มีทหารชุดปฏิบัติการนั่งเฝ้าอยู่หน้าประตูทางเข้า

แล้วก็บอกกับนักข่าวของเราบอกว่าไม่อนุญาตให้เข้าไปในวัด
ส่วนชุดจับกลุ่ม ที่ได้มีการทำร้ายร่างกายนายยุทธยา

เขาบอกว่าไม่ได้อยู่ในศูนย์บัญชาการแล้วนะคะ
ทีมข่าวก็พยายามจะถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่ตรงนี้บอกว่ามันไม่ใช่การทำร้ายร่างกาย

เขาอ้างแบบนี้นะแต่ไม่ใช่ตัวคนที่ไปทำนะ
เจ้าหน้าที่ตรงนี้ที่อยู่นะตอนนี้เขาอ้างว่ามันเป็นแบบนั้น

เพราะผู้ต้องสงสัยขัดขืนเขาอ้างแบบนี้นะคะ
ผู้ต้องสงสัยขัดขืนใช้กำลังต่อสู้กับเจ้าหน้าที่
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องป้องกันตัว
ส่วนที่เข้าไปตั้งศูนย์บัญชาการในวัด
เนื่องจากว่าถ้ามีการจับกลุ่มผู้ต้องหาที่เสพ
ครอบครองยาเสพติดที่เป็นวัยรุ่นได้
ก็จะนำตัวไปบำเพ็ญประโยชน์ที่วัด
ก็เลยไปตั้งฐานกันอยู่ที่วัดค่ะ

ไม่ครับเพราะว่ามาจับมาก็จับมาแชร์

น่าจะมาจากการที่เราไปคุมจับแล้วเขาขัดขืนว่างี้
ไม่มีการต่อสู้อะไรมากอ๋อคือเหมือนว่าเขาต่อสู้
อ๋อเราทางเราก็เลยแบบว่า
เหมือนว่าก็ไปทำร้ายเขาแบบนี้ใช่ไหม
มันก็เหมือนแบบป้องกันตัวนะเพราะว่ามัน
ยอมอีกมันให้มันเรื่องนี้ให้นะ
ป้องกันตัวไม่ป้องกันตัวก็ไม่รู้
แต่ว่านัทพงศ์ฝ่ายน้องชายที่บาดเจ็บเมื่อวานนี้
ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
บอกว่าที่จับเขาไปเนี่ยทหารเจ็ดแปดนาย
อยู่ในห้องที่รุมซ้อมเขาสองคนกับพี่ชายเนี่ยเจ็ดแปดนาย
เพราะฉะนั้น ถ้ามีการต่อสู้แล้วป้องกันตัวก็ไม่รู้ว่ายัง

ก็แล้วแต่ก็ต้องไปให้คณะกรรมการสอบสวนว่าตำรวจเขาไล่กันต่อไป
แต่ทางผู้สูญเสียก็คือเสียชีวิตไปหนึ่งบาดเจ็บอีกหนึ่งอย่างนี้
ทางครอบครัวเขาบอกว่าเขาก็ทำใจไม่ได้จริงอะค่ะ
ศพของนายยุทธนาเนี่ยนะคะก็ค่ำนี้มีการสวดพระอภิษฐรรมคืนแรก
จะมีการชาปนกิจในวันพฤหัสนี้นะคะ
พันตำรวจเอกศรีนครในวัดผู้กำกับสภ.ธาตุพนมบอกว่า
หลังจากที่มีการแจ้งความอะค่ะตำรวจก็รวบรวมพยานหลักฐาน
ผลการชนะสูตรออกมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
สมองบวมค่ะ เลือดคั่ง ปอดเขียวช้ำ
คาดว่าเป็นผลมาจากการถูกทำร้ายร่างกาย
ซึ่งก็จะต้องมีการสรุปผลการชนะสูตร
แล้วก็จะต้องมีการสรุปผลการตรวจร่างกายของน้องชายคนที่บาดเจ็บนะคะ
แล้วก็ต้องมีการสอบพยานแวดล้อม
ตำรวจบอกแบบนี้ค่ะว่าในส่วนของหน้าที่ของตำรวจก็คือต้องรวบรวมหลักฐานก่อน
พอหลักฐานชัดเนี่ยก็ต้องเรียกคนที่ก่อเหตุถึงแม้ว่าจะเป็นทหารก็ตาม
ก็ต้องเรียกเจ้าหน้าที่ทหารที่เกี่ยวข้องมารับทราบข้อกล่าวหา
แต่ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ว่ากี่นายขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน
พอมีการแจ้งข้อหาก็จะต้องประสานไปที่นายทหารพระธรรมนูล

เบื้องต้นนะคะก็จะมีความผิด
ฐานร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
และร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนข้อหาอื่นก็จะต้องพิจารณาตามพยานหลักฐานเพิ่มเติมต่อไป
อันนี้เป็นการทำงานในมุมของตำรวจในมุมของคดีอาญา

ใช่ฮะเพราะพ่อกับแม่ของคนเจ็บคนตายเขาแจ้งความไว้แล้ว

นี่นะฮะ ส่วนความคืบหน้าในฝ่ายของทหารนะครับ
วันนี้พลโทธัญญาเกียรติศาลแม่ทัพภาคที่สองนะฮะ
ซึ่งท่านก็รับผิดชอบดูแลพื้นที่ตรงนี้นะครับ
บอกว่าได้สั่งการให้ทางหน่วยตรวจสอบไปตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงแล้วนะครับ
เบื้องต้นได้รับรายงานว่าทหารชุดเฉพาะกิจปราบรามยาเสพติดชุดนั้น เข้าไปจับกลุ่มยาเสพติด นะฮะ
แล้วมีการชกต่อยกัน อันนี้ที่ท่านแม่ทัพภาคที่สองที่ท่านบอกว่าได้รับรายงานเบื้องต้นนะ
บอกว่าพอไปจับคดียาเสพติดแล้วมีการชกต่อยกัน ก็เข้าไปจับกลุ่มผู้ชายสองคน
ซึ่งได้วิ่งหนีจนต้องวิ่งไล่ตาม แล้วทั้งคู่ก็ไม่ยอมเกิดการชกต่อยกันจนจับตัวได้
จากนั้นได้ควบคุมตัวไปสอบสวนที่ฐานที่อยู่ในวัดแห่งเนี้ย
ระหว่างการสอบสวน ทหารชุดนี้อ้างว่า หนึ่งในสองผู้ต้องหาเกิดอาการปวดหลัง
อ่าแล้วก็เกิดอาการชักเกร็ง จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล แล้ว ก็เสียชีวิต
ซึ่งคงหมายถึงฝ่ายนายุทธนาพี่ชาย ตอนนี้ กำลังรอผลชนะสูตรอย่างละเอียดว่า
เสียชีวิตจากเหตุอะไรกันแน่อันนี้ทางฝั่งทหารบอก
ซึ่งผลออกมาแล้วใช่ไหมฮะแต่ว่าทหารที่เขารายงานไปยังนายของเขาที่ไปตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ย
บอกว่าชกต่อยกันแล้วก็จับตัวได้ตอนที่วิ่งหนีพาไปที่ฐาน แล้ว อืม
แล้วหนึ่งในสองก็เกิดอาการปวดหลังก่อนจะชักเกร็ง ก็เลยพาส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิต
นี่ฮะ แล้วคนเจ็บอะเขาเขายังไงเขาปวดท้องชักเกร็งอะไรด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็คนเจ็บเขาให้ข้อมูลอีกแบบหนึ่งอะ อ่าก็ต้องให้เขาไล่กันต่อนะฮะ
ตอนนี้ทางทหารเขาสั่งการให้ทางหน่วยเนี่ยไปดูแลครอบครัวผู้เสียชีวิต
แล้วก็คนเจ็บแล้วนะครับแล้วก็ตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนเหตุการณ์ทั้งหมด
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมอ่าใครผิดจะว่าไปตามผิดอืม